มีรถเก่งคันหนึ่งขับเข้าไปในซอยแล้วขับเร็วเชียวค่ะไปชนกับรถของชาวบ้านที่จอดอยู่จนได้รับความเสียหาย
แล้วเหมือนกับเดี๋ยวพยายามจะถอยออกเหมือนเขาหนีอะค่ะพี่อุ๋ย
สักพักมีคนวิ่งออกมาตะโกนว่าโจรขโมยรถโจรขโมยรถ
สุดท้ายคือโจรขโมยรถจริงนะคะ
แล้วก็ทำให้รถของชาวบ้านที่อยู่ในซอยเสียหายแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ

ในค่าโจรขโมยรถค่ะรถเก๋งศีรษะเทาขับเข้าไปเร็วเลย
นี่ค่ะโจ
ได้ยินแต่เสียงเห็นภาพอีกทีคือตอนถอยออกจากซอยเหมือนกับจะหนีอะค่ะ
แล้วคนก็วิ่งตามบอกขโมยรถเหตุการณ์เกิดขึ้นซอยรามอินทราหกสิบเจ็ดนะคะ
โอ้โหขโมยรถกันอย่างนี้เลยเหรอคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กอีกคนหนึ่ง
โพสต์ภาพรถเก๋งคันเดียวกันเลยคันนี้ค่ะ
ไปชนคนได้รับบาดเจ็บซอยรามอินทราหกสิบห้า
แล้วรถเก๋งก็อยู่ในสภาพพังยับเลยกันชนท้ายหลุดห้อยต่องแต่งนี่
ประตูฝั่งคนขับก็มีรอยครูดเป็นทางยาว นี่นะคะรถพังเลย ชนคนเจ็บด้วย
ล่าสุดทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณคิวซึ่งเป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยคนเจ็บ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็น
ผู้ชายสองคนขโมยรถเก๋งมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ แล้วก็มาจนมุมที่ซอยรามอินทราหกสิบห้า
ตอนนั้นเห็นเหตุการณ์ก็เลยไปช่วยคนเจ็บกลุ่มชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบไปช่วยจับคนขับรถเก่งเอาไว้
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจสอนอคันนายาวนะคะทีมข่าวของเราไปคุยกับพลเมืองดีอีกคนนึงด้วยที่เป็นเจ้าหน้าที่อาสาค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเห็นชาวบ้านกำลังขี่รถไล่ตามรถเก๋งคันนี้แล้วก็ตะโกนว่าขโมยรถ
ก็เลยตามมาด้วยเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้างตอนนั้นเห็นรถเก่งคันนี้ไปชนรถคนอื่นไปทั่วเลย
แล้วก็ระหว่างทางตัวพลเมืองดีบอกว่าตัวเองก็เกิดอุบัติเหตุรถล้มซะก่อนนะคะเบื้องต้นได้ข้อมูลว่าผู้ชายที่ขับรถเก๋งอะ
เอารถของแฟนมาขับ แล้วไม่ยอมคืนก็เลยมีการไล่ตามกันแล้วก็ตะโกนว่าขโมยรถนี่ค่ะ